เจ้าของบ้านตกอกตกใจทำไมตรงนี้กำแพงบ้านของเธอ
ถึงมีแต่หนอนเต็มไปหมดล่ะครับ คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าหนอนที่มันอยู่ในสิ่งของที่มันเน่าเสีย ออกมาจากกำแพงบ้านเราเยอะมาก
แล้วมันออกมาเรื่อยๆจากกำแพงตรงนี้เลยเนี่ยทุกคน
ต่อให้เราจะเอาน้ำยาอะไรลาดลงไปมันก็พยายามออกมาเรื่อย
ทุกคนว่ามีอะไรอยู่ในกำแพงบ้านเราป่ะ
ขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะ
แล้วหลายคนที่กลัวหนอนนะ แล้วดึกดีดึกดีเต็มกำแพงบ้านเลยฮะ
ลุกเลยอะ โอ้โหอ้าวเจ้าของคลิปนะครับ
แล้วก็อธิบายความถึงในคลิปที่เธอถ่ายว่านี่คือข้างบ้านของเธอ
กำแพงบ้านของเธอแล้วดูสิฮะ
หนอนเพียบไปหมด เอ อ ขนลุก ยุบยับยั่ว เยี้ยไปหมดเลยค่ะ
โอ้โหเธอเองก็สงสัยมันมาจากไหนเพราะหนอนที่เห็น
ถ้าส่วนใหญ่เราจะนึกว่ายังไงเวลาหนอนมา
มันอาจจะมีของนงของเน่าสิ่งสกปรก ของเน่า
แต่เธอก็ดูแล้วไม่เห็นมีเลย
แล้วส่วนใหญ่มันจะชอนชัยออกมาจากซอกกำแพง
น่าแปลกใจเอาน้ำยามาราดแล้วมันก็ไม่ยอมไปไหน
ชาวเน็ตเห็นนะมาช่วยคอมเมนต์กันใหญ่เลย
อุ้ย มาคอมเมนต์ว่า คุณจะมีโชคมีลาบนะ ว่า

เห็นหนอนแล้วมีโชคมีลาบ
ชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์คุณไปเอามาจากไหน
แต่บางคนก็บอกเป็นรางบอกเหตุร้ายนะ
เออก็ไม่แน่เหมือนกัน

บอกว่านี่เอาเกลือเม็ดกับปูนขาวมาโรยสิคะ

เขาเขามาตอบว่าอย่างงี้สองห้าเก้าทับหกศูนย์

เออก็ไปถามอะไรทำไมตอบเป็นตัวเลข
เมื่อกี้เขาถามอะไรคุณนะ
เขาถามว่าจะมีวิธีการในการกำจัดอย่างไร

อาจจะเป็นสูตรน้ำยาเลยค่ะ

เลขที่เขาเขามาตอบมีชาวเน็ตถามเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่เห็นไหม เนี่ยคุณดิฉันความ นี่
จำเป็นเลิศอะ เห็นแวบเดียว ได้เลย อะทีมงานขอกระดาษทดเพิ่มค่ะ จำเฉพาะตัวเลขด้วยนะ ได้เลย

แต่เอาจริงนะจะบอกว่าถ้ามีหนอนอย่างนี้ไม่แน่
มันอาจจะมีสัตว์อะไรที่เน่าตายอยู่แถวบ้านคุณหรือเปล่า
ซอกอะไรหนูตายอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องลองดูหรือดูหรือเปล่า
ว่าแถวนั้นมีซากอะไรตายหรือเปล่าเนาะ